ผมชื่อเด็กชายปัญจพล

มาจากโรงเรียนเทศบาลวัดวรนาบรรพต

มีพ่อแม่แล้วก็ผมครับ
เมื่อก่อนพ่อกับแม่ของผมก็แสดงลิเกรับจ้างครับ
ถ้าเวทีไหนขาดก็จะหาพ่อกับแม่ผมไปแสดงลิเกครับ
ส่วนมากพ่อผมจะรับบทเป็นพ่อพระเอกครับผม

ไม่มีเสน่ห์ลิเกเสียงน้อย
อภัยให้หน่อยแม่นาย
ส่วนแม่ผมก็รับบทเป็นนางโกงแล้วก็นางโจ๊กครับ
ตั้งแต่ฉันจำความได้
ยแม่พาฉันไปเจาะหู ฉันมีรูหูอยู่สองรูหู
แต่ไม่มีตุ้มหูจะใส่
แม่วันดีเป็นคนนิสัยดีครับผม
ก็ดุบ้างเวลาที่ผมทำผิดเขาก็จะดุครับ

เนี่ยครับ พ่อของผมอาชีพสนลิเกรับจ้างครับ
แล้วก็รับซ่อมพัดลมทั่วไปครับ
พ่อผมนี่ซ่อมพัดลมเก่งมากครับ
ปีเนี่ยเขามีนิสัยติดพ่อติดแม่ครับ
ดีครับไม่ดื้อครับไม่เที่ยวอยู่กับบ้าน
พอรับจากโรงเรียนแล้วก็แกล้งชวนไปโน่นไปนี่ไหม

นอนก็ห่างเอาแขนวางออกไม่ได้ครับ

พอเขารู้สึกตัวเขาจะบี้ข้อศอกอยู่เรื่อยนะครับ
เด็กบางคนติดผ้าบางคนติดตุ๊กตาแต่ลูกผมติดบี้ข้อศอกครับ
เพลินนี่ครับ มีความสุข ทำให้นอนหลับครับ
เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วครับ จู่ๆวันหนึ่งแม่ผมก็ป่วยเป็นโรคกระดูกทับเส้นครับ
เราลุกเดินไม่ได้เฉยเลย ปวดช่วงเอวมาก ปวดถึงลงขาทำให้เราไม่สามารถจะลุกเดินเองได้
พ่อปีก็ต้องพาไปรักษาไปกายภาพสองเดือนที่นอนคือทำอะไรไม่ได้เขาก็ต้องดูแลเราตลอด
ก็กายภาพจนเราดีขึ้นพอดีขึ้นก็กลับมา เจอว่าเป็นโรครูมาตอยด์
โรคอะไรเราก็ไม่รู้แต่มันปวดตามข้อหัวเข่าคือข้อทุกข้อของเราอะ
แขนข้างขวาของแม่ครับผมไม่สามารถยกได้ครับ
ส่วนข้างซ้ายยกได้แต่ว่าข้อติดตรงนี้ครับไม่สามารถ เหยียดอย่างนี้ได้ครับผม
ขาก็บางทีข้อเท้าบวมครับคือปวดมากบางทีผมสงสารแม่
ผมก็นวดให้แม่ครับผมอยากให้เขาหายบางทีมันก็บรรเทาไปบ้างเป็นช่วงๆครับผม

พอดีขึ้นกินยาลงมาต่อยเยอะ ก็ไตวาย ไตวายเฉียบพลันเลย
ก็ต้องผ่าตัดด่วนเลย เพราะก้อนใหญ่มาก ข้างละสิบเซนสองข้าง
ก็นอนโรงพยาบาลอยู่สิบห้าวันผ่าตัดกลับมาบ้านเราก็ทำอะไรไม่ได้
เพราะการผ่าตัดเขาไม่ให้ทำงานหนักอยู่แล้ว
พอแม่ผ่าตัดเสร็จปุ๊บก็ดีขึ้นครับผมก็เดินได้ทำอะไรได้ครับ
แต่เมื่อปีหกศูนย์แม่ก็ล้มที่หน้าบ้านครับ
กระดูกข้อเท้าเคลื่อนครับผมก็ไม่สามารถเดินได้อีกพักอีกสองเดือนครับ

คือเงินที่มีก็หมดไป
ทองที่จะเก็บไว้ให้ลูกก็จำนำ
คือกู้ทุกที่ทุกทางที่แบบมาดูแลเราอะ
เราก็รู้สึกว่าบางครั้งคิดว่า
เฮ้ยเรานี่หว่าที่ทำให้เขาลำบากขนาดนี้
มันเสียใจสงสารลูกสงสารแฟนเนาะ
ท้อแท้อยากตายมีอยู่ครั้งคือแบบ
เออถ้าเราตายแล้วว่าลูกคงสบาย

พอแม่เริ่มดีขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว

เดี๋ยวผมจะเล่นกับพ่อด้วย

พ่อแม่เขาเบาขึ้นแล้วนะ

ว่าเขาอยากเล่นลิเกเขาอยากหาเงิน
ผมเองก็แนะนำให้เขาดูนะ
ว่าเขาร้องกันนี้เขารำกันอย่างนี้
ให้เป็นตัวอย่างให้เขาจำให้ได้มากที่สุด
ตอนนี้ผมก็หัดรำลิเกครับผม
เพื่อ เลี้ยงดูแม่ครับ
นี่สิ่งที่มีปีจะใช้หนี้ให้นะ
ปีให้สัจจัง วาจาง
มาพบกับน้องปีนะครับ
หนุ่มน้อยลิเกไทยมือถือไมค์ไฟส่องหน้า
เพื่อมารดาที่ล้มป่วยหลายโรค

ครับ เจ๊เคสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ตรงนี้เลยนะครับตรงกลางเวทีแห่งนี้

มากับคุณพ่อคุณแม่ที่เราเองเนี่ยห่างไม่ได้เลย
ติดคุณพ่อติดคุณแม่มากนะคะ
ยินดีต้อนรับนะคะคุณพ่อปุ้มและก็คุณแม่วันดีนะคะ

วันนี้มาทำเพื่อคุณแม่ที่ป่วยหลายโรคในสี่ปีเลย
ใจปี่ตอนนั้นน่ะรู้สึกยังไงบ้างกลัวไหม
กลัวครับตอนแรกก็กลัวว่าแม่จะจากเราไป
เพราะว่าเขานอนห้องไอซียูแล้วเขาต้องมาผ่าตัดอีก

โรคที่เป็นเนี่ยมันไม่ใช่โรคปกติ
เบาหวานความดันอะไรอย่างนี้โอเค
อันนี้มันโอ้โหปวดข้อหมอนรองกระดูกเป็นช็อกโกแลตซีสไตวาย
หลังจากผ่าช็อกโกแลตซีสออกมาแล้วคุณแม่เป็นยังไงบ้าง?
ผมกับพ่อก็ต้องประคองแม่

แม่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ใช่เพราะว่าแม่ก็เป็นแผลที่ผ่าตัดก็ทำงานหนักไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
ทั้งหมดทั้งมวลสิริรวมห้าโลกในสี่ปี
ใช้เงินรักษาไปเท่าไหร่คุณแม่
เป็นเงินเก็บหรือว่าเป็นเงินกู้

คือมีทองมีทุกอย่างก็หมด
ทองที่เราสะสมหมดแล้วไปกู้มาอีกเท่าไหร่
กู้เกือบสองแสนกว่าบาท

รู้สึกแย่กับอาการป่วยแล้วยังต้องมารู้สึกแย่กับเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ?

ในใจเราก็คือแบบไม่อยากอยู่แล้วอะ

ปีก็สบายพ่อก็สบาย
เหมือนเรามีเป็นภาระมาก

แต่เรื่องเจ็บป่วยมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้คุณแม่

ช่วงที่พักฟื้นเนี่ยฮะนานเท่าไหร่
กว่าจะประคองกันไปห้องน้ำ

เพราะว่าเรากระดูกเราก็ไม่แข็งแรง

ทุกอย่างขยับเชื่องช้าหมดเขาก็ต้องอยู่กับเรา ดูแลเราตลอด
จนมีวันหนึ่งเราดีขึ้น
ปีเขาก็เลยบอกกับพ่อเขาว่าไปเล่นลิเกกันเถอะพ่อแม่อยู่ได้คนเดียว
นี่คือ สี่ปีแห่งการอะไรไม่รู้ว่ามันถาถมมา

อยากบอกปีว่า ปีเก่งที่สุดสำหรับแม่ ปีช่วยทุกอย่าง ปีดีที่สุด
สัญหาคำพูดไม่ได้แต่ปีนี้สำหรับแม่

ก็จะทำให้เต็มที่อย่าน้อยใจอย่าโทษตัวเองแม่
ยังมีผมกับพ่อที่เลี้ยงดูแม่ได้
มันจะต้องมีสักวันหนึ่งที่เราสามคนจะได้ไปเล่นลิเกด้วยกัน

วันนี้ยังจะไม่คุยกับคุณพ่อปุ้มนะคะ
เดี๋ยวจะให้ร้องเพลงก่อนสักหนึ่งเพลง

ครอบครัวนาตะดนตรีศิลปินลิเก
ที่เรียกได้ว่าเป็นศิลปะคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเนี่ย
ปกติไปร้องลิเกได้ค่าตัวยังไง
ละสามร้อยแต่บนเวทีร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราครับปีครับ
แต่ละเพลงมีความหมาย แต่ละเพลงมีจำนวนเงินที่เรียกได้ว่า
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวโดยเฉพาะเพลงที่สิบ หนึ่งล้านบาท
ถ้าปีทำได้ ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
ในแต่ละเพลงแต่ตอนนี้ เรามาถามน้องปีก่อนนะครับ
ก็ทุกคนนะครับก็มีเป้าหมายต่างกันไปนะครับ
ในแต่ละครอบครัวปีละครับต้องการเงินทุน
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนบาทครับ หนึ่งแสนบาท
แสนนึงตรงนี้ปี่จะเอาไปทำอะไรบ้าง จะไป ใช้หนี้ที่พอที่จะใช้ได้คือแบ่งเบา

แต่ก็ผ่อนบรรเทาไปได้ หกเพลงลูกหนึ่งแสนบาทหกเพลง ใช่ครับ
คงทราบกันดีแล้วกฎิกาของรายการเราไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะ
แต่ถ้าร้องเพราะด้วยก็จะขอบคุณมากนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่เพลงแรกเลยนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
เพลงแรกค่ะดนตรียิ่งใหญ่อลังการ ครับ โอ้โห ยิ่งใหญ่จริง
เพลงนี้มันใหญ่เหมาะกับเราจริงนะมาจากครอบครัวลิเกมันก็ต้องเปิดอย่างนี้
เป็นไงครับเพลงนี้พอได้ไหมครับ พอได้ครับ พอได้ อย่าถ่อมตัวนะ
เพลงนี้เป็นเพลงแรกนะครับสำหรับนักสู้ชีวิตทุกคน
ต้องผ่านเพลงนี้ให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าผ่านเพลงนี้ไม่ได้
ก็จะยังไม่มีเงินสะสมนะครับถ้าเกิดร้องผิดตั้งแต่เพลงนี้ก็จะไม่ได้อะไรเลย
จากรายการของเราแต่ก็ยังมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้ตั้งแต่เพลงแรกนี้เลยนะครับ
แผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงแรกนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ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

นตรีจะหยุดร้องให้ชัดนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

ปู่ฤาษีผู้มีวิชา
ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตรา
ขอให้เมตตามหานิยม
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน
แขวงเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิด
ขอให้ลุ่มหลง
วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก
ใครเห็นต้องงง
กราบหลวงพ่อคงลงนางเออจังงัง
เสรี ไม่หล่อ
ขอพรต่อหลวง

ขอจงช่วยลูก
สะกดให้มีมนต์คลัง
กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี
ที่วัดระคัง
ขอให้โลกดังกังวานสักคน

พนมแล้วก้มลงกราบแค่บาทพอแล้ว
กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน
วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้
โปรดได้ช่วยดน
แฟนทุกคนสงสาร
เส รี

โชคดี
แม่จินตรีราเหลือเกิน

ไม่ต้องเกร็งด้วยเพราะว่าเหมือนเขาจะปลอดภัย
เหมือนแบบพร้อมพร้อมอย่างนี้ฮะ
มาดูกันเลยครับ เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องปีร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่า
หนึ่งหมื่นบาทน้องปีร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ดีใจค่ะคุณผู้ชมรับแล้วหนึ่งหมื่น
รุ่งสว่างครับเสรีขอพรนะครับก็เป็นไงครับปี
รู้สึกยังไงอะ สบาย ลงไปเพลงหนึ่ง
เดี๋ยวจะหยุดก่อนให้ปีไปฝึกเพลงมาลูก ไปฝึกเพลงมาแล้วเดี๋ยวกลับมาสู้กันอีกครั้ง ไปฝึก
ว่าได้เปรียบนะฮะได้เปรียบได้มาออกแล้วก็หยุดไปนะครับก็ถือว่าได้มาซ้อม
กลับมาเป็นกำลังใจให้กับน้องปีคนนี้ในคราวหน้านะครับดูซิว่าเขาจะทำได้ตามเป้าไหม
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนพิเศษนะครับนักสู้รุ่นจิ๋ว
ไทยรัฐทีวีครับช่องสามสิบสองแห่งนี้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลาดีครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ
จบรายการนี้ค่ะอีกรายการหนึ่งเขาก็พร้อมจะแจกเหมือนกันค่ะถ้าคุณตอบคำถามได้ติดกันสี่ข้อรับไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาทค่ะ
คุณผู้ชมที่รักกับเกมต่อชีวิตพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
กลับมาติดตามได้ทุกรายการเลยนะครับ ช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับไทยรัฐทีวีมีแต่ของดีมีแต่ รายการดีๆให้คุณผู้ชมวันนี้ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

จัดแจง แต่งกายเงยพลายชุมพล

รักมากครับ เพราะว่าเป็น เป็นวัฒนธรรมที่เราควรอนุรักษ์ไว้
ขนาดไม่ค่อยได้หลับได้นอน อดหลับอดนอนเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ใช่ค่ะ
ได้เกรดเท่าไหร่นะคุณแม่ สามจุดห้า สามจุดห้า